ของคุณแม่ลูกสองหลายคนอาจจะบอกว่าคุณแม่ลูกสองแล้วโอ้โหหุ่น

เที่ยวทะเลค่ะให้ดูชุดบิกินี่
เรียกว่าไม่ทิ้งรีกีความเป็นนางแบบเซ็กซี่

สีสันสดใสมาโพสท่าเซ็กซี่นิด

ข้างหลังไม่มีอะไรเบี้ยวนะเพราะเขาไม่ต้องแต่งรูป
ไม่ต้องตุงนะจ๊ะภาษาวัยรุ่นค่ะ
รู้ไหมคะหุ่นแบบนี้นะคะหลายคนพอทราบอายุแล้วก็ตะลึง
พอสับอายุควันตาเท่าไหร่จ๊ะ

บอกว่าการเวลาไม่สามารถทำอะไรหุ่นของเธอได้จริงค่ะ
มาดูกันต่อนะคะคุณแม่อีกหนึ่งคนนี่

สำหรับคุณมากกี้นะคะราศีของสองจิ๋วมีก้าแล้วก็มีย่านะคะ
คุณแม่มากกี้ก็หยิบบิกินี่สีดำมาใส่สาดความเซ็กซี่ยืนโพสต์

นี่ก็ไม่ตุ้งนะคะเพราะว่าโขดหินไม่เบี้ยวจ้ะ
เรียกว่าแซ่บทะลุโซเชียลออกมานะคะ
แล้วคนก็แบบโอ้โหแชร์รูปนี้เยอะมากจริงค่ะ
มาอีกคนนึงไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ
คนนี้ต้องยกให้เพราะว่าสวยจริง

เพราะแต่ละครั้งที่หยิบชุดว่ายน้ำตัวจิ๋วมาใส่อวดหุ่น

ยิ่งกว่ายกพริกมาทั้งสวนนะคะ

ผิวอันเนียนขาวแล้วก็เรียวขาที่สวยงาม
คะแนนเต็มสิบให้ไปเลยไม่หักนะคะ
คุณแม่เนยบอกว่าหุ่นดีแบบนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะคะ

เลือกในการทานนะคะอดอาหารบางอย่างนะคะ
แล้วก็ทำให้ตัวเองอ๊อฟกลับมาดูดีแบบนี้นะคะ
ไปฟังเคล็ดลับจากคุณแม่เนยเลยค่ะ เลยเลือกทานอาหารเป็นหลักเลยอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเนยจะเป็นคนชอบกินมากเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นลดพวกของมันของทอดลดน้ำตาลมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ออกกำลัง
กายเนาะถ้าอยากจะแบบสุขภาพดีหุ่นดีก็ต้องแบบดูแลตัวเองแล้วก็ออกกำลังกายค่ะช่วยได้จริงๆบาคินชอบค่ะบาคินชอบแม่ใส่บิกินี่ ก็เป็นกำลังใจคุณแม่ทุกคนรวมไปถึงสาวๆทุกคนนะคะก็อะ